พูดถึงเรื่องของเงินเยียวยาโครงการเราไม่ทิ้งกัน ห้าพัน บาท สาม เดือน
วันนี้คุณผู้ชมที่ไปลงทะเบียนเอาไว้นะฮะ
แล้วก็ได้รับแจ้งมาก่อนหน้านั้นแล้วนะฮะว่าท่านได้รับสิทธิ์
วันนี้มีการโอนเงินให้กับประชาชน หนึ่งล้านหกแสนคน
ดังนั้นท่านไปเช็คสถานะดูนะฮะในเว็บไซต์เราไม่ทิ้งกัน ดอทคอม.

ถ้าเงินโอนแล้วเขาจะเขียนเป็นตารางเลยว่าเงินโอนเข้าเวลาเท่าไหร่วันที่เท่าไหร่นะครับ
แล้วก็อัพสมุดบัญชีของท่านเบิกเงินในการใช้จ่ายได้เลยนะฮะ
แต่วันนี้ยังมีคนที่ไม่ได้รับเงินเยียวยา
แล้วก็ไปร้องเรียนที่กระทรวงการคลังกันอย่างต่อเนื่อง
เพราะทางกระทรวงจะมีการเปิดรับเรื่องร้องเรียนไปจนถึงวันที่ สิบห้า พฤษภาคมนี้
ใช่ค่ะ เพราะฉะนั้นเป็น สี่ วันสุดท้ายคุณผู้ชม
อย่างสัปดาห์นี้วันนี้ถือว่าเป็นวันแรกของสัปดาห์
เพราะว่าเมื่อวานเนี่ยเป็นวันพฤชมงคลเป็นวันหยุดนะคะ
แล้ววันนี้บรรยากาศตั้งแต่เมื่อช่วงเช้าคนก็ไปเยอะเหมือนกัน

ท่านเดินทางมาจากต่างจังหวัดต้องยืมเงินคนอื่น
ก็เลยเดินทางเข้ามาร้องเรียนบอกว่าก็ไม่รู้ว่าจะไปร้องเรียนที่ไหนแล้ว
ตอนนี้ปัญหามันจุกอกแล้วนะครับเพราะว่าเงินไม่มีใช้จริง
คุณผู้ชมได้เห็นบรรยากาศคนที่เดินทางมาที่กรมประชาสัมพันธ์
ข้างกระทรวงการคลังซึ่งเขาจัดเป็นสถานที่
ในการที่จะให้ประชาชนมาร้องเรียนเนี่ยนะครับ
ทีมข่าวของเราก็ไปสำรวจตรวจสอบเรื่องของบรรยากาศ
ไปพูดคุยกับคนที่ยังไม่ได้รับเงินเยียวยา ห้าพัน บาท
ไปคุยกับคุณพิกุลทัพหงษาอายุ สี่สิบสอง ปีนะครับ
พาหลานสองคนวัยสามขวบและห้าขวบมาที่นี่ด้วย
เพราะว่าปล่อยหลานอยู่บ้านไม่ได้นะต้องพามาด้วยนะฮะ
เธอมายื่นเรื่องร้องเรียนกรณีที่เธอขอทบทวนสิทธิ์ไปแล้วนะครับ
แต่หลังจากที่ทบทวนสิทธิ์ไปก็ยังไม่มีคำตอบอะไรกลับมาทางเว็บไซต์เลย
เธอก็ไม่รู้ว่าเธอจะได้หรือไม่ได้นะครับ
แล้วก็หลังจากนั้นปรากฏว่ามีการแจ้งข้อมูลเข้ามาที่เว็บไซต์
แล้วเธอก็ไปเช็คสถานะปรากฏว่าเธอตรวจสอบดูแล้ว
มันมีข้อมูลที่ว่าบัตรประชาชนข้อมูลไม่ตรง
ตรงนี้แหละเธอก็เกิดปัญหาอีกแล้วนะฮะ
ว่าเธอก็กรอกเลขบัตรประชาชนไปถูกต้องแต่ทำไมมันไม่ตรงล่ะ
คุณพิกุลน้ำตาคลอเลยคุยกับผู้สิทธิ์ข่าวของเรา
บอกว่าแม้จะรู้ว่าเขาปิดให้ยื่นเรื่องขอทบทวนสิทธิ์
ไปตั้งแต่วันอาทิตย์ ที่สิบนะตั้งแต่เที่ยงคืนไปแล้ว
แต่เธอก็ไม่รู้จะทำยังไงต่อนะครับก็เลยต้องมาร้องเรียนที่นี่
เพราะเธอนั้นตกงานไม่มีเงินกินข้าว
ต้องยืมเงินเพื่อนบ้านเดินทางมาที่นี่นะครับ
หวังจะรับเงินเยียวยา ห้าพัน บาทไปต่อชีวิตทุกคนในครอบครัว
ซึ่งเธอก็ต้องเลี้ยงดูหลานสองคนที่เธอพามาด้วยนะฮะ

เพราะว่าพ่อกับแม่ของหลานไปทำงานที่ต่างจังหวัดนะฮะ
ใช่ค่ะบรรยากาศคือคนก็มาเยอะนะคะ
แล้วก็เขามีการตั้งโต๊ะทั้งหมดสามสิบโต๊ะโต๊ะละสองที่นั่ง
ดังนั้นก็จะรองรับประชาชนที่มายื่นคำร้องได้ครั้งหนึ่งคือ หกสิบ คนเลยนะคะ
ด้านของนายวัยคงทวีผู้มนวยการสำนักงาน
ตรวจสอบและประเมินผลกระทรวงการคลังระบุนะครับ
ว่ายังมีประชาชนอีกจำนวนมากเดินทางมา
เพื่อยื่นร้องเรียนเกี่ยวกับเงินโครงการเราไม่ทิ้งกันนี้
หลายคนมีปัญหาสองเรื่องหลักก็คือ หนึ่ง.
เรื่องของข้อมูลในบัตรประชาชนไม่ตรงนะครับ
เรื่องของข้อมูลบัญชีธนาคารที่ให้ไว้ไม่ตรง
แล้วก็ไม่เคลื่อนไหวในรอบ๑ปี
ทำให้การโอนเงินโอนไม่ได้
ดังนั้นขอแนะนำให้ท่านเปิดบัญชีใหม่
และผูกกับพร้อมเพลย์ที่ตรงกับหมายเลขบัตรประชาชนเท่านั้น

อย่างไรก็ตามขอฝากชี้แจงว่า
การเปิดรับเรื่องร้องเรียนดังกล่าวในครั้งนี้เนี่ย
ไม่ใช่เป็นการทบทวนสิทธิ์เราไม่ทิ้งกันแล้วนะนะครับ
แต่เป็นการรับเรื่องร้องเรียนเพื่อส่งไปยังรัฐบาล
ให้หามาตรการช่วยเหลือทุกสาขาอาชีพ
ที่ได้รับผลกระทบโควิด สิบเก้า ต่อไป

เขาจะไปวิเคราะห์ข้อมูลแบ่งเป็นกลุ่ม

และพยายามที่จะช่วยเหลือต่อไปนะครับ
สำหรับมาตรการเยียวยา ห้าพัน บาทนั้นล่าสุด
มีผู้ผ่านเกณฑ์แล้ว สิบสี่ ล้านคน
คาดว่าจะสามารถจ่ายเงินเยียวยาให้ได้ทั้งหมด

อย่างที่บอกไปวันนี้อีกหนึ่งล้านหกแสนคน
จะได้รับการโอนเงินด้วยนะครับ

โครงการเงินเยียวยาพี่น้องเกษตรกรด้วย
อย่าลืมนะฮะพี่น้องเกษตรกรรายใหม่
ท่านยังไม่ได้ไปขึ้นทะเบียนหรือว่าไปอัพ
หรือว่าไปปรับสมุดทะเบียนเกษตร

ไม่ว่าจะเป็นที่อาสาสมัคร เกษตร
ในจังหวัดที่เขาจะเข้าถึงทุกพื้นที่นะครับ
แล้วก็ในส่วนของผู้นำชุมชนที่จะเข้าถึงทุกพื้นที่เนี่ย

แล้วก็วันที่ สิบห้า พฤษภาคมนี้จะหมดเขต
แล้วก็จะมีการโอนเงินกันแล้วนะครับ